เรื่องของการจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มผู้ค้าที่จำหน่ายสลากเกินราคา
คือจำหน่ายใบละ หนึ่งร้อย โอ้แล้วก็สูงสุดถึง สองร้อย บาทได้นะครับที่จังหวัดนครพนม
แต่ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ถูกจับก็โวยเหมือนกัน
บอกว่าถูกล่อซื้อแบบนี้มันไม่ถูกต้อง

ค่ะไม่งั้น ก็ขาดทุนสิ ก็ต้องขายเกิน ราคาใช่ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของผู้ค้าบรายย่อย
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการจำหน่ายสลากเกินราคา
ซึ่งก็พบผู้ค้าบรายย่อยกระทำผิดรวม ยี่สิบหก ราย
โดยจำหน่ายเลขชุดเกินราคาที่ราคาใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
อันนี้คือราคาเกินที่เฉลี่ยนะครับ

ตามพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรายละ สองพัน บาท
ส่วนผู้ค้าเอง ร้องขอความเป็นธรรมครับ
วอนรัฐบาลเลยให้เร่งหาทางแก้ปัญหาให้ผู้ค้าบรายย่อยหน่อย
โดยมองว่าการล่อซื้อจับกลุ่มผู้ค้าบรายย่อย
ที่ขายเลขชุดเกินราคาเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
และสร้างความเดือดร้อนอย่างมากให้แก่ผู้ค้าบรายย่อย
เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าผู้ค้าบรายย่อยเนี่ย
ก็ต้องไปรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านนายทุนยี่ปั๊วซาปั๊วรายใหญ่
ดังนั้นหากจะจับไปจับยี่ปั๊วรายใหญ่ไหม
เพราะตอนเขาขายมาก็ขายเกินราคามาให้ผู้ค้าบรายย่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะยังไงก็ขายเกินไม่ได้ใบละแปดสิ
ก็ยังขายแปดสิบเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ขึ้นได้ลงใบละแปดสิบ อ่าครับ
แต่เลขชุดนี้รับเขามา เราก็อยากได้กำไรเพิ่มกัน

ขายมีแต่คนเดินขายโดน ใครก็โวยวายเหมือนกัน

สลากินแบ่งเกินราคาก็มันรับมาแพงแล้ว
ควรจะไปแก้ไขที่ต้นเหตุซะนะครับ

สอบถามและชี้แจงว่าขาย แปดสิบ บาทไม่ได้

แต่การทำแบบนี้ถือว่าไม่เป็นธรรมให้กับผู้ค้าบรายย่อย

หากจะจับควรจับนายทุนยี่ปั๊วรายใหญ่นะครับ

หาเช้ากินค่ำต้องเดือดร้อนนะครับ
คุณแต่ว่าเรื่องแบบนี้นอกจากขายเกินราคาอันนี้มันผิดแน่
คือเขาโพสต์เรื่องแม่ค้าแถวดินแดง
เขาขายลอตเตอรี่นะเขาขายสลากินแบ่งรัฐบาล

เขาบอกว่าจะต้องซื้อเลขไม่สวยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย

ขอเถอะซื้อเลขไม่สวยด้วยได้ไหม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยป้าขายเนี่ยนะแปดสิบบาทแล้ว
ถูกแล้วไม่ได้ขายเกินราคาป้าไม่ผิด
แต่บังคับซื้ออีกอันด้วย ใช่คือเขาบอกว่า

บอกว่าไม่ได้บังคับซื้อแต่ว่าขอให้ช่วยหน่อยได้ไหม

โฆษกก็บอกว่าจริงแบบนี้ไม่ได้ขายเกินราคา
ไม่ถือว่าผิดเป็นโปรโมชั่นหนึ่งของการขาย

ไปเจอร้านไหนนี่แบบขอให้ซื้อเลขไม่สวยควบคู่กันไปด้วย